เดี๋ยวข่าวต่อไปห้ามรบกวนเดี๋ยวฉันพูดผิด
มันต้องใช้สมาธินิดหนึ่ง แมวไปซ่อนตัวอยู่ในหัวหมี แมวไปซ่อนตัวอยู่ในหัวหมี ครับ เออ หัวหมีแบบไหนอะ
หัวหมีอะมันเป็นลักษณะเนี่ยหมีแบบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของร้านที่เป็นร้านกาแฟที่เขาทำขึ้นมาเป็นหมีพ่นไฟอะ
แมวไปซ่อนตัวอยู่ในหัวหมีแล้วตาสีอะไร สีฟ้าลูกจ้างของร้านเห็นกระโดดหนีเลยจ้ะตกใจ สีฟ้า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถามว่าไปรู้ได้ไงว่ามันไปซ่อนอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ร้องไม่เรียกอะไรเลยนะ
เพราะลูกจ้างเนี่ยตอนที่ไปเปิดร้านได้กลิ่นนมบูดก็เลยตามหาที่มาของกลิ่น ก็มาพบแมวตัวนี้ตามันสีฟ้าวุบวุบวุบเห็นไหมตกใจร้องจากเลยจ้ะ ครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะคะแมวตัวนี้เป็นแมวเพศเมียท้องแก่ด้วยมันท้องด้วยนะนะคะสีน้ำตาลตาสีฟ้านอนอยู่ที่หัวของหมี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เหล็กตะขอแห่เข้าไปในช่องคือตั้งใจทำให้แมวตกใจจะได้วิ่งออกมาใช่ไหม
ครั้งแรกมันไม่ตกใจฮะมันออกมาไม่ได้
ครั้งที่สองแมวพยายามดันตัวเองออกมาอีกครั้ง

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยคาดว่าแมวตัวนี้อาจจะมาหลบหาที่คลอดลูกหรือเปล่า
นี่จังหวะนี้คุณดูสิก๊อฟนะฮะ
หรือว่าอาจจะมีอะไรไล่มันมาหรือเปล่า
มันก็เลยมาหาที่ซ่อนตัวนี่เห็นไหมคะ
ลูกลูกลูกในท้องเป็นไงน่ะเอาไปแล้วค่ะ
สุดท้ายค่ะออกมาได้นะคะแล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็หนีไปเลยนะคะ
คุณโสภายาเคนพนักงานของร้านบอกว่า
ช่วงเช้าได้กลิ่นเหม็นนมบูดอยู่ภายในร้าน
ก็เลยหาที่มาของกลิ่นทั้งนอกและในร้าน
จนกระทั่งส่องมาที่ด้านหลังของหัวหมี

มองดูเห็นตาสีฟ้าจ้องอยู่อุ้ยตกใจร้องเสียงดังลั่นเลยค่ะ
เพราะก็ไม่รู้ตอนนั้นว่าเป็นตัวอะไรนะคะ
จากนั้นก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
สุดท้ายแมวออกจากหัวหมีได้สำเร็จ
ผมว่าน่าจะหาที่คลอดลูกเนอะ

ขออีกทีได้ไหมแมวไปซ่อนที่ไหนนะ
แมวซ่อนตัวอยู่ในหัวหมีอยู่ที่จังหวัดสระบุรี